กะเพรา กะเพรา ไม่ใช่กระเพรา กะไม่มีรอเรือ ไปมีรอเรือตรงเพรา อย่า เขียนผิดนะคะ ค่ะ ข้าวกะเพรา กระ กะเพรา โอ เคโอเค ขอบคุณ ขอบคุณคุณลิลลี่นะ คะ
เหมือนลำไยไม่ใช่ไม้ม้วนลำไยคือไม้มาลาย
ต้นไม้เป็นไม้อะไรลำไยก็เป็นไม้อย่างนั้น
ต้นไม้เป็นไม้มาลายลำไยก็เป็นไม้มาลาย

เอาก็นี่ท่องจากคุณลิลลี่ ไม่งั้นก็ไม่ม้วนกันอยู่ทั้งเมือง
พี่ศรีพยายามที่จะรณรงค์ตรงนี้ไม่มีใครฟังพี่ศรีเพราะว่าพี่ศรีเครดิตไม่ดี

ใช่ใช่ ต้นไม้เป็นไม้อะไร ลำไยก็ไม้อย่างนั้น จริงๆ อ้าว
แต่กะเพรา confirm เลย
กะหรี่กับกระเทยเป็นได้เลยไม่ต้องรอ
คือก้าวแกงกะหรี่กับกระเทยไม่มีรอเรือ
ไม่ใช่กระเทยกระรีไม่ใช่
แต่มาที่กะเพราก็ไม่มีรอเรือเหมือนกัน ตรงกะ

เป็นได้เลยไม่ต้องรอก็คือไม่ต้องรอเรือไง
อันนี้คือบทท่องจำของคุณครู

อะเพราะเดี๋ยวบางคนเขียนกระรีกระเท ยไม่ใช่ไม่ กอ เออเออเออเออ
ไก่สระอะนี่แหละ เหมือนกะเพราเนี่ย เอ อ

ไม่ต้องรอไม่ต้องมีรอเรือก็ไม่ต้องเข้าใจความหมาย

แม่ใจโฉดแม่ข้างใจข้างในแม่ไม่บริสุทธิ์

และนี่พี่พี่หนูเบ้นพี่หนูเบ้นดูดูมีลูกดูมีลูกจะสอนลูกมีไหม

กะหรี่กับกะเทยเป็นได้เลยไม่ต้องรอ

ยักษ์ไปที่แม่โจ้ค่ะ ชื่อร้านแม่โจ้กะเพราถาด
โอ้โหชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าใส่ถาดมา

แล้วกะเพราที่ดีนะอยากจะโอนตังค์ให้แม่ โจ้เลยอะหุ ย
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เป็นกะเพราที่ไม่มีถั่วฝักยาว

กะเพราที่แท้เนี่ยไม่ต้องใส่แครอทไม่ต้องใส่ถั่วฝักยาว
ไม่ต้องเป็นความปรารถนาดีที่น่าเวียนหัวขอร้อง

ไปสะกิดป้าบอกป้าไม่ไม่อย่ามาคิดว่ามีอะไรแล้วใส่ลงมาไม่ต้อง

ก็ที่นี่นะคะเขาก็จะมีไส้กรอกทอดด้วย

เขามีหลายราคานะคะเริ่มต้นที่สี่สิบบาท

จะไปจบที่กี่ร้อยบาทก็ว่ากันไปบอกเขาอยากทานแบบไหน

ใช่แล้วก็คลุกชอบกะเพรานี่สุดเลยเนาะ

ไปคลุกในกระทะเนาะ พี่ศรีไปญี่ปุ่นนะ ไปทานร้านอาหารไทย มีกะเพราอยู่สองใบ เออเออเออ
ไม่ไหวกับทงคัตสึแล้ว แล้ววันสุดสองวันสุดท้ายจะไปทานอาหารไทย
แล้วก็มีกะเพราอยู่สองใบก็เลยคิดว่า โอเคเนาะอืม
เดี๋ยวค่อยกลับมากินที่บ้าน ที่บ้านเราเผ็ด ร้อนสุดแล้ว ให้มันสะใจกันไป
นี่แหละ ร้านที่สองค่ะ ไปที่ชลบุรีนะคะ ร้านแรกอยู่ที่เชียงใหม่

กับร้านที่ชื่อว่ากะเพราถาดยักษ์นะคะ ร้านนี้เขาโด่งดังทางโซเชียล
มาก คือพอคน ไปทานปั๊บเนี่ยแล้วก็ไปถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงโซเชียล อือ ฮึ
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะเขาใช้จานพลาสติกธรรมดานี่แหละ
แต่ว่าขายไม่ค่อยดีก็เลยเปลี่ยนมาเป็นถาดสังกะสีขนาดใหญ่นั่น
คนเข้าไม่ขาดสายเลยนั่นแหละ
แต่ไม่แพงนะคุณผู้ชมอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ บาทเอง
ไม่ต้องแพงเขาขายนี่ดูดิ นี่ไงถาดนี้พิกัด

เพราะว่าศาสตร์จีนนุ้ยจะไม่ใช้ฐานนี้ในการไหว้
ในการใส่เป็ดใส่ไก่ เพราะ เพราะว่า
ไม่นิยมจะนิยมเอาไปทำบุญที่วัด ที่วัดเท่านั้นโอเค
กประเภท เราไปที่เชียงใหม่กับชลบุรีแล้ว
ที่ซอยประปาศรีราชานะอยู่
ราชาใช่ ร้านที่ สาม ค่ะ มาที่ไปเลยจ้า
ไปอีสานกันบุรีรำ

ทำไมแฟร์ล่ะ ก็แฟร์ไงคือเราไม่คิดแพง

ครัวแฟร์ร้านนี้เนี่ยนะคะ

ร้านแรกแค่สิบเอ็ดวัน
ก็ขายได้ถึง สามร้อย ถาดแล้วจ้า

ล้างถาดไม่ทันอะต้องสั่งถาด มาเพิ่ม เออ
จริง กิมมิคเขาดีไง

สมมุติว่าหนึ่งถาดเนี่ยก็จะจะมาลุมกัน สิบสอง คนเขาก็ไม่ว่า

บางทีเราก็ต้องเกรงใจเขาบ้างสมมุติเราเป็นผู้บริโภคเข้าใจไหม
คือจะมาหกคนแล้วก็ถาด พี่ดูพริกดิพี่

ที่ทำให้ร้านนี้เนี่ยขายดีเพราะว่าอะไรไม่ห่วงเครื่อง
คือเครื่องเนี่ยแน่นแล้วก็ความแซ่บเนี่ยคือถึงเครื่องกะเพราเนี่ย

ต้องไปที่ตำบลในเมืองจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
กะเพราหมูกรอบกะเพราหมูสับไก่อะไรมีหมด
เห็นปะล่ะ แม่กินได้ใช่ ไหม แซ่บๆแม่ทานได้หมด โอ้ โห

เพราะว่าน้ำนมอะไรอย่างนี้
ช่วงหน้านะคะมีของมาฝากคุณผู้ชายกันค่ะ
จริงฝากคุณผู้หญิงด้วยแหละเพราะว่ากลิ่นเท้าอันไม่พึงประสงค์เนี่ย
มันเกิดขึ้นได้กับทุกคน ถอดถุงเท้าปั๊บกลิ่นวูบตีกระพือขึ้นมาอย่างเงี้ยมันเสียบุคลิก ใช่